ท่านผู้ชมครับดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สืบเนื่องมาจากคดีของน้องชมพู่หน่อยก็แล้วกัน
ความคืบหน้าทางคดีเราก็ยังตามให้แหละครับ
ก็ต้องตามจากตำรวจเป็นหลักท่านก็ยังทำงานอยู่ทุกวันนะฮะ
ตำรวจในพื้นที่เนี่ยแต่ว่าข้อมูลอาจจะออกมาน้อยหน่อย
แต่อีกมุมหนึ่งในวันนี้ต้องยอมรับว่า
มันก็มีความเคลื่อนไหวของลุงพลด้วย
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
นี่วันนี้ไปที่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ไปวันนี้นะฮะเปิดตัวรถอะไรแบบนี้ก็เชิญลุงพลไปด้วยนะ
เป็นลักษณะเหมือนศิลปินดารานะฮะทุกวันนี้นะครับ
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ผู้ที่ถูกสงสัย
แล้วก็กลายเป็นผู้ที่ถูกสงสารจนกำลังใจเนี่ยมากมายเยอะแยะ
นำมาซึ่งงานการในแวดวงของวงการบันเทิง นี่มีข่าวว่า
เพลงที่เคยมีคนแต่งให้ลุงพลเนี่ยนะ เพลงความจริงก็คือความจริงเนี่ย
ไปเปิดเสียงดังลั่นถนนหน้าบ้านเนี่ยเอ๊ะตกลงจะให้ครูปรีชาเป็นพระเอก เอ็ม วี
เดี๋ยวเราจะไปถามให้นะแต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่คนมารอเยอะเลยพอรู้ว่าโชว์รูมรถยนต์แห่งนี้
เขาจะมีงานเปิดตัวรถยนต์เปิดตัวรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเชิญลุงพลมานะเป็นแขกรับเชิญพิเศษนี่ฮะ
โอ้โหมารอกันนี่นะหลังจากเมื่อวานนี้เข้ากรุงเทพนะมาแถลงข่าวเรื่องเล่น เอ็ม วี กับจินตราภูลลาภ

รอรอรอรอรอรอสวยดี นี่

รูมรถยนต์ที่สว่างแดนดินสกลนครนะครับทุกผู้ชมครับ
เปิดตัวลุงพลมาเสียงกรี๊ดเนี่ยโอ้โห
ระหึ่มโชว์รูมเลยนะฮะบรรยากาศในงานก็คึกคักแล้วครับ
มีการสัมภาษณ์พูดคุยเล่นเกมตอบคำถาม มีช่วงหนึ่งที่พิธีกรในงานเนี่ย
เขาคุยกับลุงพลนะก็เหมือนกับเชิญมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
มาสัมภาษณ์เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือพิธีกรเนี่ย
เขาก็ถามลุงพลในคำถามที่คนที่เขามา ประชาชนที่เขามาเนี่ย
เขาอยากรู้แล้วส่งคำถามมาให้ อย่างเช่นนี่คุณโรสลินที่
ที่ชาวบ้านเขาฝากคำถามพิธีกรไปถามนะ อ่า ค่ะ
ลุงพลมีสัดส่วนยังไง ฮะ สูงเท่าไร แต่คำถามเนี้ย
น้องผู้หญิงเนี่ยเขาถาม เขาบอกนี่คำถามนี้นี่มีคนฝากขึ้นมาถาม ค่ะ
ถามว่าลุงพลเคยมีภรรยาทั้งหมดกี่คน อืม เออเออเขาอยากรู้อย่างนี้ แล้ว
เอาเขาถามกันจริงนะฮะทุกผู้ชมครับเอาไปดูนะฮะ
ซึ่งเราขออนุญาตป้าแตนเรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตแล้ว เอฟ ซี ทุกท่าน
เอฟซีทุกท่านค่ะอยากรู้ไม่เคยว่าลุงพล
เคยมีภรรยากี่คน นี่
อยากจะถามก็อยากกลัวโดนด่าก็กลัวนะคะ แต่เป็นคำถามที่ทางทีม
งานฟิกมาบอกว่า เอฟ ซี ขอมาเยอะมาก
ขอเยอะสุดเลย ให้ถามหน่อยได้ไหมว่าลุงพลมีเมียมาแล้วกี่คนนี่ภรรยามีกี่คนคะ ก็จริงๆแล้วชีวิตลูกผู้ชายก็
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับก็ สำหรับภรรยาจริงๆก็มี
ป้าแตนคนเดียวส่วน ทุก

พูดคุยก็ ก็ น่า
ครับ อ๋อ แต่ฟังดีๆนะ ฟังดีๆ ครับ
ค่ะ อ่าก็ว่ากันไปนะครับหลังจากนั้นก็เป็นคิวการพบปะถ่ายรูปกับคนที่มารอ
พบลุงพลมาให้กำลังใจ
บุญนิ่มก็เลยไปดูบรรยากาศเอามาฝากหน่อยนะครับ
เขามางานเชิญมาเปิดตัวรถรุ่นใหม่
เราก็เลยได้คุยกับลุงพลหน่อยนะฮะ
สอบถามความรู้สึกของลุงพลหน่อยนะครับ
อย่างเรื่องตอนนี้ออกงานบ่อยขนาดนี้เนี่ย ยังจะเป็นเกษตรกรไหมเนี่ย
ทำไร่ทำนาทำสวนยางหรือว่าจะเปลี่ยนมารูปแบบนี้แบบเต็มตัวไปเลยนะครับ
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าก็คงไม่คิดเปลี่ยนอาชีพนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีงานเข้ามา
นะมันก็ต้องโยกมาทำตรงนี้หน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษของชีวิตนะครับ
ที่จะมีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ใหม่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังทำใจเอาไว้อยู่
สไปเดอร์แมนก็มาให้เซ็นนะ ลุงพลป้าแตนบอกว่า ยังไงก็ทำใจไว้นั่นแหละ
ก็คิดไว้อยู่ว่าชีวิตเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องมีขึ้นมีลง ยังไงซะชีวิตบั้นปลายมันก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตเหมือนกับชาวบ้าน ธรรมดาทั่วไปที่เคยเป็นนั่นแหละ
ก็เป็นชาวบ้านกกอกที่เป็นกันอยู่แต่ตอนนี้เออมันมีงานเข้ามาก็ถือว่าเป็นโอกาส
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลบอกว่าหลังจากนี้นะครับ ก็ยังมีงานที่ รอจ่อคิวอยู่เนี่ยคือต้องเตรียมตัวเข้าห้องอัดเสียงแล้ว มีเพลงความจริงในใจ
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้
มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นเพลงที่ที่เข้ากับชีวิตแล้วก็ จะพยายามสื่อสื่อความหมาย แต่ละคำให้ออกมาเพราะที่สุด
เพื่อเพื่อที่คนเขาจะติดตามผลงานลุงให้ให้เขาประทับใจในในผลงานของผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวชื่อจะจะซ้ำคล้ายกันไม่ใช่ซ้ำชื่อจะคล้ายกันแยกกันหน่อยหนึ่งก่อน
คือเพลงของลุงพลเนี่ยนะถ้าเตางอยเนี่ยที่ไปร้องกับจินตราภูลลาบ
อันนี้เป็นเพลงของจินตราที่เขามีอยู่แล้วดังอยู่แล้ว ลักษณะไปฟิเจอร์ริ่งกันใหม่ ค่ะ
ร้องร่วมกันใหม่นะครับแต่มันมีเพลงที่คนเขาแต่งให้ใหม่เลยเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุการณ์เรื่องราวในชีวิตของลุงพลเนี่ยนะครับที่ถูกสงสัยในคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
มีหลายเพลงเพลงความจริงในใจนี่ก็เป็นเพลงหนึ่งของลุงพลนะที่ร้องเมื่อสักครู่นี้
แต่คนละเพลงกับอีกเพลงนึงเพลงความจริงก็คือความจริง
ชื่อนี้ชื่อเพลงนี้เชื่อว่าท่านคงเคยได้ยินอยู่แล้ว ค่ะ
เขาเคยมีคนแบบแต่งให้แล้วก็ไปเปิดเสียงดังลั่นหน้าบ้านลุงพลมาแล้วตอนนั้นนะครับ
ได้ข่าวมาว่าคนแต่งเพลงนี้เนี่ย ได้ทาบทามครูปรีชาครูปรีชาใคร่ครวญ นะ
ที่เป็นคู่กรณีกับหมวดจรูนในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเนี่ย
เจ้าของประโยควลีนี้นะฮะที่พูดอยู่ตลอดความจริงก็คือความจริงเนี่ย ใช่ค่ะ
ต้องแยกก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปอีกเรื่องหนึ่งคือเพลงความจริงก็คือความจริง
แต่เพลงเมื่อสักครู่นี้ที่ลุงพลบอกเดี๋ยวผมจะเข้าห้องอัดแล้ว
มีคนแต่งให้ให้ผมไปอัดเพลงนี้อัดเสียงเพลงนี้
นั่นคือเพลงความจริงในใจใช่ค่ะคนละเพลงกันนะฮะ
แตนวันนี้ก็มาโชว์ตัวกับลุงพลด้วย
บอกว่าดีใจมากที่มีคนมาให้กำลังใจเยอะเลย
แล้วตอนนี้มีงานในวงการบันเทิงติดต่อเข้ามาเยอะมากนะครับ
ยอมรับว่าตอนนี้โอ้โหทั้งป้าแตนลุงพลเนี่ยนะคุณลสลิน
เวลาพักผ่อนมันน้อยมาก เวลาพักผ่อนมันน้อยเหลือเกิน
กลายเป็นซุปตาไปแล้วอะ ใช่แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะหนึ่งของชีวิต
เมื่อก่อนนี้ก็ทำงานแบบลำบากมาตลอด
ทำไร่ทำสวนทำนาเป็นเกษตรกร
ตอนนี้ก็มีโอกาสได้ทำงานลักษณะแบบนี้บ้าง
ก็โอเคนะก็ทำได้ก็พออดทนไหว
คือตอนนี้ ชื่อเสียงของลุงพลป้าแตนก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะส่วน
ส่วนหนึ่งก็คิดว่าถ้างานนี้ยังคงมีอยู่เราก็คงจะต้องทำงานส่วนนี้ไปก่อน
สักวันหนึ่งมันก็อยู่ในพื้นฐานของครอบครัวของอะไรอยู่ดี
เราไม่ได้ว่าอยู่ตรงนั้นจนตลอดไปอะไรอย่างนี้คือ
คือเท่าที่เราดูอะใช่ไหมที่ผ่านมาดูทีวีดูดารานักร้องอะไรพวกนี้
สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมาอยู่กับฐานครอบครัวของเขาอยู่ดีแหละ
มาค่ะเพลงความจริงก็คือความจริง
วลีนี้เป็นประโยคเด็ดจากปากของครูปรีชา
แล้วชื่อเพลงเพลงนี้คนแต่งก็คือ ไอกาอิเป็นคนแต่งแล้วเอาคำพูดนี้จากครูปรีชามาแต่ง
ท่อนแรกของเพลงนี้ก็คือความจริงก็คือความจริงนี่คือสิ่งที่ลุงปรีชาว่าไว้นะคะ
นี่เป็นภาพเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะว่าเราเอามาให้ดูเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะต้องไปต่อประเด็นนี้
นี่คือภาพในวันนั้นที่ รถเนี่ยรถแห่คันนี้มาจอดที่หน้าบ้านลุงพล
ห้างจากกรุงเทพเป็นคนเช่ารถคันนี้มานะคะ
จ้างให้มาเปิดเพลงความจริงก็คือความจริงให้ลุงพลป้าแตนได้ฟัง
ตอนนั้นจ้างมาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทใช้เวลา สาม ชั่วโมง
หลังเปิดให้ลุงพลฟังสองรอบก็หลังจากนั้นก็เปิดเพลงหมอลำ
แต่เอาดูจังหวะนี้ก่อนค่ะหลังจากที่เปิดเพลงความจริงก็คือความจริงนะคะ
เย็นวันนั้นลุงพลป้าแตนป้าถอนป้าจำลองยืนฟังแล้วก็โอบกอดกันร้องไห้แบบนี้

ดิ้นตาย ให้วอดวายภายในสาม

หลังจากนั้นนะคะเพลงความจริงก็คือความจริงจบเนี่ยนะคะก็มีการเปิดเพลงหมอลำให้คนในพื้นที่ได้ออก
เต็ปนี่ค่ะเต้นกันแบบนี้นะคะจากวันนั้นสิบสองสิงหาคมจนถึงวันนี้สักประมาณต้นเดือนกันยายนนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เราก็ถามประเด็นนี้กับลุงพลนะลุงพลครูปรีชาเนี่ยเอาจริงตัวครูปรีชาเองเนี่ยตกเป็นจำเลยเพราะว่าคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยมันขึ้นสู่ศาลแล้วนะคะ ครูปรีชากลายเป็นจำเลยอาจจะทำให้คนมองไม่ดีหรือเปล่าไม่เหมาะสมหรือไม่ลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะคิดว่าความหมายของความจริงก็คือความจริงแต่ละคนที่ให้เนี่ยไม่เหมือนกัน
เช่ารถแห่มาก็เนื้อเพลงก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ

ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของเจ้าของบทเพลงครับ
อ่าจากลุงพลสู่ลุงปรีชาเจ้าตัว
ครูปรีชาหรือว่าบางคนตอนนี้เริ่มเรียกว่าลุงปรีชาแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ความรู้กับประชาชน
เรื่องของการรณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่น
แล้วคลิปนี้ถูกลบออกไปแล้วนะคะ
กลับกลายเป็นว่าก็มีเรื่องทำให้ยิ้มได้
เพราะว่าจะถูกเชิญไปเล่นเอ็มวีเพลงนี้
เป็นวลีเด็ดประโยคเด็ดที่ครูปรีชาพูดประจำ
ความจริงก็คือความจริงคุณปรีชาว่าไงเชิญค่ะ คุยกันในไลน์บ้างแล้วก็โทรศัพท์มาคุยนะครับ ซึ่งยังไม่ได้มีการทำสัญญาหรือมีการ ผูกขาดอะไรกัน เพียงแต่ว่าท่านก็ ทางบริษัทก็ติดต่อมาแล้วผมก็บอกถามท่านว่าทำไมถึงเลือกผม ในการนำเสนอในเพลงความจริงคือความจริงของลุงพลเนี่ย ท่านก็บอกว่าในเมื่อเนื้อเพลงเนี่ยเป็นเรื่องราวของคำวลีที่ครูปรีชา
พูดบ่อยๆและในเนื้อเพลงก็มีด้วย

ให้ครูปรีชาได้เล่น และจะมาถ่ายทำที่ร้านร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชาด้วย

อีกคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีที่เจ้าของเพลง

หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะคะยืนหนึ่งข้างลุงพล
เราก็ไปถามเหมือนกันหมอปลาบอกว่าเอ๊ะมันก็ฟังดูแปลกนะ
เพราะว่าคนแต่งเพลงนี้แต่งเพลงให้กับลุงพลร้อง
เป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับชีวิตของลุงพล
เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยจากบางคนไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไม่ใช่จำเลยในคดีแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับครูปรีชา
ที่ตกเป็นจำเลยในคดีเพราะว่าคดีหวยสามสิบล้านเนี่ย
มันขึ้นสู่ศาลแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยฝากไปยังเจ้าของบทเพลง
ท่านลองขบคิดดูนะเพราะดูแล้วมันไม่เหมาะสมค่ะ เข้าใจนะครับสโลแกนความจริงก็คือความจริงมันเป็นสโลแกนของครูปรีชาแต่ในเนื้อหาบทเพลงอะคุณแต่งให้ลุงพลแต่คุณเอาครูปรีชาซึ่งเขาเรียกว่ามีปัญหากับคดีหวยสามสิบล้านมาเล่นเอวีเนี่ยในมุมมองผมอะผมมองแปลกๆถือว่าแปลกมาก
ตัวคนแต่งเพลงอะจะสื่อถึงอะไร แต่เราก็ไม่ได้ก้าวก่ายเพราะตัวเขาเองคือเป็นเจ้าของบทเพลงเขาจะเอาใครมาเล่นก็ได้
อันนี้คือในตัวเขาเองแต่ถ้ามุมมองผมอะผมมองแค่มันแปลก
พี่รักพี่ลือพี่ลั่นคือถามว่าถ้ามุมมองผมว่ามันดีไหม
ผมไม่ต่อดีกว่าดีไม่ดีแต่อยากให้ทุกคนอะ
ดูว่ามันสมควรหรือไม่สมควร
ใช่ลุงพลไม่ได้ตบ
ขึ้นลงขึ้นศาลยังไม่ไม่มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลแต่คุณเอา
ผมไม่รู้ว่าคุณจะเกาะกระแส
หรือเป็นปิงมาเกาะอะไรหรือเปล่า
ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะเรื่องนี้
ท่านผู้ชมครับไปดูคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
หน่อยนะครับ นายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชาครับ
นี่วันนี้ที่คุณนฤทธบุญนิ่มตามไปเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไปทำไร่ทำสวนนี่แหละนะครับ
ออกจากบ้านตั้งแต่เช้านะครับแปดโมงเช้านะครับไปสวนยางพารา
หยอดน้ำกรดนะครับ ส่วนบ้านนี่ก็ต่อเติม
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่ฉาบปูนนะที่คุณพ่อบอกนะฮะ
นี่ฮะคุณพ่อน้องชมพู่คุณแม่น้องชมพู่นะครับ เราก็ไปคุยด้วยนิดหน่อยนะฮะ
เพราะว่าจะได้ไม่รบกวนการทำงานนะครับวันนี้ต้องเข้าไร่เข้าสวนแต่เช้านะครับ
เรื่องคดีความเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ร้อยกว่าวันแล้ว
ตำรวจก็ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่ได้
ซึ่งจะนำไปสู่การ จับกลุ่มคนร้ายตามหลักคดีทางอาญาอะไรกันต่อเนี่ยนะครับ
แม่กับพ่อน้องชมพู่บอกว่าก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ
ยังคงเฝ้ารอการทำงานของตำรวจอยู่ทุกวันนี้ก็ยังหวังอยู่ว่า
ตำรวจจะหาหลักฐานให้ได้เยอะ จะได้นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวได้
พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
แบบที่ควรจะเป็น ก็คือเป็นเกษตรกร
เป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวน ก่อนที่จะมีคดีของลูกสาวก็ใช้ชีวิตอย่างนี้นี่แหละนะครับ
เข้าสวนเข้าไร่กันแต่เช้านี่นาริสไปก็เลยช่วยซะหน่อยนะฮะ
หยอดน้ำกรดสวนยางพารานะครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าทุกวันนี้ ชีวิตเนี่ยสบายใจมากขึ้น
สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตปกติประจำวัน
ไม่ต้องถูกพูดถึงอะไรมากเท่าไหร่
ขออยู่แบบอย่างนี้ใช้ชีวิตแบบปกติแบบเกษตรกรทั่วไป
เพราะไม่ได้อยากเด่นอยากดังอะไรอยู่แล้ว
นี่คุณแม่น้องชมพู่บอกกับเรานะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
แม้ว่าตำรวจบอกว่าจะมีความคืบหน้าไป เจ็ดสิบแปด
และเรื่องของพยานหลักฐานต่างพยายามเก็บให้สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยนะคะ

แต่ว่านักข่าวของเราค่ะคุณนฤทธิบุญนิ่มก็ยังคงลงพื้นที่ไปนะคะ

ขออนุญาตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายน
กลับขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอีกครั้ง
เหตุผลก็คือถ้าเกิดว่าไปดูในรายละเอียด
ผลการชนะสูตรพลิกศพเรื่องของสภาพศพของน้องชมพู่
ที่ไปเจอศพวันแรกหายไปสิบเอ็ดเจอวันแรกสิบสี่พฤษภาคม
ปรากฏว่าในผลการชนะสูตรพลิกศพเนี่ย
ระบุว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
พบแต่เพียงรอยขีดขวนตามร่างกายเท่านั้น
ทีนี้ นักข่าวของเราถอยกลับมาตั้งหลัก
ตั้งข้อสังเกตว่าหากน้องชมพู่อยู่บนภูเขาเป็นเวลานานหลายวัน
ด้วยสภาพพื้นที่ของป่าน่าจะมียุงไหม

แต่ทำไมกลับไม่พบร่องรอยตุ่มแดงลักษณะสีแดงหรือนูน
แม้กระทั่งรอยแกะเก่า
คือถ้าเกิดว่าน้องโดนยุงกัดเนี่ยอาจจะเกาได้บ้างนะคะ
อาจจะมีรอยขีดรอยขวนจากเล็บบ้าง
แต่ปรากฏว่าร่างกายของน้องชมพู่เนี่ย

แล้วในรายงานผลชนะสูตรพลิกศพเอง
ก็ไม่ได้ระบุถึงเรื่องนี้ไว้นะคะ
ก็เลยนำไปสู่การตั้งคำถามว่า

ที่น้องชมพู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เสียชีวิต

ถ้าหากว่าน้องชมพู่ถูกปล่อยให้อยู่บนภูเหล็กไฟ

ก็น่าจะมียุงมากัดไหม

ซึ่งก็แปลว่าจะต้องพบรอยตุ่มแดง
จากการถูกยุงกัดบ้างไหม

คือไม่พบสิ่งเหล่านี้เลยค่ะ

ขึ้นมาภูเหล็กไฟในช่วงกลางวัน

ก่อนที่จะพบค่ำช่วงมืด

คนร้ายปล่อยให้น้องเสียชีวิตที่ใดที่หนึ่ง

แต่ต้องซ่อนไว้ใน

โดยใช้อะไรคลุมไว้หรือไม่
พยายามถามคำถามไปเรื่อยนะคะ

อันนี้ก็น่าสนใจการตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ

ไปทดสอบซิว่าเอ๊ะบนภูเหล็กไฟเนี่ย

คุณนฤทธิ์ทดลองค่ะคุณผู้ชมนี่

ทดลองเดินจากสวนยางพารา

โดยมีอุปกรณ์เครื่องดักยุง

แสงสีม่วงอะค่ะแสง
จะคอยล่อยุงแมลงต่างให้เข้ามาด้านใน
แล้วมือขวานั่นน่ะนะฮะ

พยายามตั้งข้อสังเกตข้อสังเกตหนึ่งนะครับ
เป็นไปได้หรือไม่นะครับว่าน้องชมพู่นั้น

ไม่มีร่องรอยการถูกยุงกัดเลยนะครับ

มียุงมากน้อยขนาดไหนครับ

ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะคะ

ทำร้ายน้องชมพู่เสียชีวิต
ก่อนที่จะเอาร่างขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
เพราะถ้าเกิดว่าคนเสียชีวิตแล้วเนี่ย

ไม่ทำงานและระบบไหลเวียนของโลหิตต่างเนี่ยทีนี้นักข่าวของเรา
ก็ไปดูสภาพป่าตอนกลางคืนโอ้โหเงียบสงบค่ะญาติเริ่มขึ้นรกสูงแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าระยะหลังเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่หรือว่าชาวบ้านใช้เส้นทางนี้มากนัก
นับเวลาดูก็สักประมาณเดือนเสร็จแล้วนะคะพอมาถึงบริเวณตีนเขาค่ะ
ทีมข่าวนำเครื่องดักยุงล่อยุงล่อแมลงต่างให้เข้ามา
ลองทดสอบนั่งเฉยเป็นเวลา สิบห้า นาที ปรากฏว่าโอ้โหไม่ต้องถึง สิบห้า นาทีแล้วค่ะ
นาทียุงแมลงมาเพียบเลยค่ะบินเข้ามากัดคุณนฤทธิ์บางตัวเนี่ย
ก็บินเข้ามาเกาะตามตัวจนกระทั่งคุณนฤทธิ์เนี่ยโอ้ ต้องตบอะค่ะต้องตบแล้วก็ต้องเกา
จนบางแห่งเนี่ยร่างกายเป็นแผลเป็นตุ่มแดงนะคะ
แล้วมีอาการแสบคันจากการที่โดนยุงกัดโดนแมลงกัดด้วย
มันจะมียุงไหมอะ
อันนี้ของจริง
เยอะมากฮะ ทั้งยุงทั้งแมลง

คุณนฤทธิ์ทดสอบเป็นจุดไปนะคะตั้งแต่บนภูลงมาตีนเขา
แล้วอีกจุดหนึ่งที่ไปนั่งทดสอบก็คือสวนยางพารา
ก่อนที่จะไปบนภูเหล็กไฟนะตรงนี้ก็ทดสอบเหมือนกัน
ปรากฏว่าทั้งยุงทั้งแมลงมากัดเพียบเลยค่ะ
ไม่แพ้กันเลยนะคะกับบนภูนะคะ
ทีนี้ก็ถามต่อว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าน้องชมพู่เนี่ย
ไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟน้องจะถูกยุงกัดได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ
สันนิษฐานกันว่าน้องมีโอกาสถูกยุงกัดได้ค่อนข้างมาก
การที่ยุงจะกัดคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็มีเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์
คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะยุงจะกัดคนที่มีเหงื่อมาก
ซึ่งหากน้องชมพู่ยังมีชีวิตและถูกคนร้ายพาเดินขึ้นไปบนภูเขา
ต้องมีเหงื่อออกและเป็นเหตุให้ยุงกัดนะฮะ
ข้อสองยุงชอบกัดคนที่ตัวร้อนอุณหภูมิอุ่นหน่อยนะคะ
ร่างกายค่อนข้างสูงหากน้องชมพู่เดินขึ้นไปเอง
หรือต้องออกแรงเยอะ แปลว่าน้องอุณหภูมิร่างกายจะต้องเพิ่มขึ้น
ยุงก็ต้องไปกัดน้องมากกว่าปกติ
ข้อสามยุงจะชอบกัดคนที่หายใจแรง
เพราะเรด้าของยุงจะสแกนหาคนที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ปลดปล่อยออกมาจากลมหายใจ
ซึ่งหากน้องชมพู่เดินขึ้นไปเอง
แปลว่าน้องต้องหายใจถี่เอาการ์ดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา

ข้อที่สี่ยุงจะเลือกกัดเด็กมากกว่าผู้ใหญ่
เพราะกลิ่นตัวและลักษณะทางกายภาพคือผิวหนังค่ะ
ข้อห้ายุงจะเลือกกัดผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย

ข้อสุดท้ายข้อหกยุงจะชอบกัดคนที่ใส่เสื้อผ้าสีเข้ม
สีดำสีแดงสีชมพูเป็นต้น
แต่ในวันที่น้องหายตัวไปเนี่ย
ปรากฏว่าตอนที่พบศพน้องเนี่ย
น้องชมพู่ใส่กางเกงสีชมพูเข้ม
แปลว่าอะไรแปลว่ายุงก็จะต้องไปตอมน้อง

แต่ว่าเราก็ต้องรอผลการเปิดเผย
หรือว่าสรุปข้อมูลจากทางตำรวจอย่างละเอียดนะฮะ

นะเพราะว่าผลการชนสูตรที่ออกมาเนี่ย

ถ้าตามเงื่อนเวลาของวันเนี่ยคงมีมาแล้วล่ะนะครับ

จะมีร่องรอยลักษณะแบบไหนอะไรยังไง

ใช่ค่ะ เราก็เพียงแค่พยายามจะวิเคราะห์
ข้อมูลต่างเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทางคดีนะครับ

คนนี้ฮะ วันนั้นเมื่อวาน

มากรุงเทพผู้ชายคนนี้อยู่แถว
ห้าเป็นโรงเรียนเก่านะฮะโรงเรียนล้างแหละไม่มีการเรียนการสอนแล้วเขายุบรวมนะครับแต่อยู่ในพื้นที่บ้านกกอกนี่แหละนะฮะ
ก็เลยไปถามว่าเอ๊ะพี่มาทำอะไรแถวนี้เนี่ยนะแต่งตัวแบบแปลกไม่ใช่
คนแถวนี้ไม่ใช่ชาวบ้านแถวนี้แน่นะครับทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นตำรวจทหารอะไรมาที่
อะไรยังไงมาดูคดีน้องชมพู่หรือเปล่าถามไปถามมาชายคนนี้บอก
ว่าเขาเป็นร่างทรงลูกปู่นาคา แล้วก็เป็นพี่ชายในอดีตชาติของ
ลุงพล ในอดีตชาติเนี่ยลุงพลเป็นพญานาค ส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นพี่ชาย
แล้วในชาตินี้ได้รับคำสั่งให้ตามมาดูแลน้องชายก็คือลุงพล
นี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะ คุณนฤทธิ์ฟังไปก็อึ้งไปแหละแต่ก็เอ้า ลอง

คือเขาบอกว่าอย่างเช่นวันนั้นน่ะนาริสจำได้ไหม วันที่ลานพญา
เพลงด้วยเนี่ย วันนั้นเขาก็ตามไปนะ เขาตามไปสร้างเกาะแก้วคุ้มภัย
ให้กับน้องชายของเขาค่ะเพราะว่าลุงพลน้องชายเขาเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวร
ในอดีตมาล้างแค้น
ร้องเพลงในวันนั้นก็เลยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ได้รับเสียงเพลง
เสียงเชียร์คึกคักไปหมดเพราะเขาไปยืนคอยคุ้มกันให้ด้วยการสร้าง
เกาะแก้วคุ้มภัย โอ้โห เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมก็ถามเข้ามาเยอะนะทาง
คนนี้ เอาให้แน่นะนฤทธิ์ ผมก็เลยไปถามนฤทธิ์ให้เพราะคุณผู้ชมฝาก
ถามมานาริสเอาให้แน่ ท่านผู้ชมก็สงสัยตกลงแล้วเขาเป็นอะไรเขา
เป็นใครเป็นตำรวจเป็นสายสืบมาหาข้อมูลอะไรจากลุงพลหรือเปล่า
บอกเป็นพี่ชายลุงพลหรือ นี่ฮะจะ สตกสติ จะไม่ค่อยดีอะไรยังไงหรือ
เปล่า วันนี้คุณนฤทธิ์ได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งครับเขายังไม่ไปไหน
นะฮะเขายังอยู่ที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อคอยปกป้องดูแลน้อง
ชายของเขาก็คือนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ เราก็เจออีก
นะฮะเราก็ไปถามนะฮะคุณนฤทธิ์ไปถามครับ นี่ฮะเจอลุงก็นั่งเลยลุง เอาจริง
นะผมถามจริงเลย เอาให้แน่ลุงเป็นใครมาจากไหนอะไรยัง
กันแน่ค่ะสายสืบหรือเปล่าลุงบอกผมหน่อยรับรองผมไม่บอกใคร
นาริสบอก จะบอกแค่คุณลสลินกับคุณภาคภูมิเท่านั้นแหละ นี่ ลุง
ก็ยิ้มแห่เอางี้นาริส ลุงบอกก็ได้นะ จะได้หายสงสัยกัน
ไป อย่ามาสงสัยในตัวลุงเลยนาริสเอ้ย ไม่ใช่สายสืบอะไรทั้งนั้น
แหละ นี่อย่ามาระแวงลุงเห็นไหมลุงก็ทำมือเลยบอกนาริสอย่ามาระแวง
มาสังเกตการณ์อะไรที่บ้านกกอกทั้งนั้นลุงเนี่ยเป็นนัก
ธุรกิจและเป็นเกษตรกร ทุกวันนี้มีเงินมาก อ๋อค่ะ
พอแล้ว ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เป็นช่วงเวลาของการแผ่
บุญบารมีคอยปกป้องผู้คน และปกป้องน้องชายในอดีตชาติก็คือลุงพล
เพราะมันมีวิญญาณร้ายจากโลกคู่ขนานเนี่ยที่จะมาทำร้าย
นี่ฮะ ลุงคนนี้บอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มบอกว่า
ชาตินี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากบรรลุอรหันต์
ซึ่งผ่านมาหนึ่งร้อยห้าสิบชาติเนี่ยเขาเป็นมาหมดแล้ว

เป็นลิงเป็นงูเป็นเสือเป็นพญานาคเป็นแม่ทัพ
นี่นาริสบอกว่า

ผมเล่าไม่ไหวแล้ว
พี่เนี่ยเป็นตำรวจปลอมตัวมาหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นผมบอกผู้ใหญ่แล้วบอกว่าผมจะเข้าไปดูที่โรงเรียนหน่อย
เพราะว่าทางปู่เจ้าเนี่ยปู่เจ้าศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านบอกว่า

ผมเกิดมาหลายพบหลายชาติร้อยกว่าชาติแล้วประเทศไทยนี่

ครับแล้วน้องก็เป็นบริวารของผมด้วยสมัยก่อน

ใช่ทุกคนที่มาที่แนวนี้ตอนนี้เป็นบริวารหมดเลย
ทางปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็ฝั่งนี้ก็หลวงปู่ลิ้นไปตามผมมาครับ
ให้มาช่วยเพราะมันเป็นหน้าที่ผม
คุณนฤทธิก็เลยฝากบอกท่านผู้ชมนะครับว่า
ท่านผู้ชมสงสัยมาก็วันนี้ก็ตามไปถามให้เพิ่มนะครับ

เอาเป็นว่าหลังจากฟังแล้วเนี่ยนาริสบอกว่าสรุปได้แล้ว
ลุงเนี่ยไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่สายสืบแน่

จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านแล้วล่ะ